ส่วนที่ปราจีนบุรีมีเรื่องให้สาวต้องภาวะกันล่ะค่ะ
เพราะว่ามีผู้ชายเป็นนุ่มใหญ่คนนึงนะคะ
ลุ้มคลั่งอะไรก็ไม่รู้แหละแก้ผ้า
แล้วก็เดินคลุ้มคลั่งไปทั่วเลยนะคะ
รวมถึงยังไปขอเที่ยวขอมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาจับตัวควบคุมตัวเล่นเอาทุลักทุเลกันไปเลยค่ะ

ผู้ชายที่โวยวายอยู่บนบ้านนั่นแหละค่ะ
คือนายกล้ากองวิเศษวัยห้าสิบสองปี

คนที่ไปเดินแก้ผ้า
แล้วคลุ้มคลั่งขอมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงไปทั่ว

กว่าจะนำตัวลงมาได้ค่ะ
ใช้เวลากันนานแถมต้องใช้กำลังตำรวจกว่าสิบ

สอบถามเพื่อนบ้านนะคะนางสุนีด่านลำมะ

ไม่กล้าออกจากบ้านไม่กล้าลงมาจากบ้านเลย

ตอนเช้าซักผ้าทิ้งไว้ก็ไม่กล้าลงมาตากผ้าค่ะ

ก่อนหน้านี้ก็มีพฤติกรรมแบบนี้สี่วันแล้วอะ

ชาวบ้านทุกคนที่พบเห็นเขาก็กลัวกันนะคะ

เราก็กลัวเนาะเป็นผู้หญิงแกก็เดิน เดินไปเดินมาหาเจอผู้หญิงคนไหนก็ถอหมดเลย เดินไปเดินมา เห็นใคร
ทีนี้พอสอบประวัตินายกล้าดูก็
แม่ไม่พ้นเรื่องของยาเสพติดนะคะ

แถมยังมีพฤติกรรมดื่มเหล้าขาวทุกวันค่ะ

คงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คลุ้มคลั่งอารวาส
แล้วก็เที่ยวแก้ผ้าไปขอมีอะไรกับผู้หญิงเข้าไปทั่ว

โอ๊ยหายใจได้ทั่วท้องแล้วล่ะ

แต่ก็ไม่หายค่ะกลับมาเป็นอีกจนได้ อืม
ก็เพราะเหล้าเพราะยา